แล้วข้างหน้าเราเป็นรถที่ขนถังแก๊ส

เว้นระยะเนอะ น่ากลัวไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ ค่ะอืม
ปรากฏว่าครั้งนี้ครับใจหายวาบเลยนะฮะ

แล้วปรากฏว่าถังแก๊สเนี่ยมันร่วง
อีกฝั่งหนึ่งของถนนอยู่บนรถทัวร์เอง
เห็นกับตากรี๊ดสนั่นเลยไปดูครับ
โอ้โห หวาดเสียวมากเลยนะคุณดูสิ

แล้วข้ามแบรีเออร์ไปฝั่งนู้นเห็นไหมครับ

ถังนี้มีเพื่อนๆรออยู่บนท้าย

ตรงนู้นด้านซ้ายมือนู่น คือหมาย ถึงมันมากับเพื่อนอีกหลายถังเลย
แต่มันร่วงมากลางถนนถังเดียว
โอ้โหโดดเดี่ยวและหวาดเสียวมากครับ

ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าสมมุตินะรถคันนี้หยุดไม่ทัน
วิ่งชนจังหรือว่าเหยียบเต็มจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับ
เจ้าของคลิปเขาบอกว่านั่งรถทัวร์ไปกับเพื่อน
อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะอยู่อีกเลนหนึ่งของถนนก็คือเลนส์ฝั่งนี้
ปรากฏว่าหางตาหันไปเห็นแว๊บ
เหมือนมีอะไรกลิ้งตกลงมาจากท้ายรถสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ เล็งชัดๆโอ้โหคุณพระคุณเจ้า

แล้วตกใจมากกลัวว่าจะเกิดแก๊สรั่วเกิดระเบิดหรือเปล่า
แต่สุดท้ายว่าโชคดีครับว่าไม่มีใครเจ็บไม่มีใครได้รับอันตราย
ข้อความบอกว่าตกใจทั้งรถบัสฮะ
หลายคนเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็บอกว่า
คนบนรถบัสเนี่ยรุ้นแล้วก็น่าจะหวาดเสียวและตกใจมากกว่าคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
คือฝั่งนู้นที่เขาเห็นกับตาด้วยนะ

ระมัดระวังหน่อยนะครับคือการบรรทุกอะไรไว้ท้ายรถเนี่ย
อาจจะต้องมัดต้องรัดให้แน่นเพื่อความปลอดภัยตามกฎหมายระบุเอาไว้นะฮะ